คุณผู้ชมคะดูขโมยขโจนกันหน่อยนะคะขโมยขโจรสมัยเนี้ยนะ
ไม่กลัวกล้องวงจรปิดไม่กลัวตำรวจ
แต่กลัวสัญญาณกันขโมยค่ะ
นี่ค่ะมาทางไหนกลับทางนั้นเลยคุณผู้ชม
ได้ยินใช่ไหมเสียงตอนแรกที่ฉันเอ๊ะมันคือเสียงอะไร
จิ้งหรีดหรือเปล่าไม่ใช่นะมันคือเสียงสัญญาณกันขโมยค่ะ
คือตอนแรกเขาปีนข้ามรั้วเข้ามาได้แล้วนะ
จะเดินเข้าไปในบ้านคงไปขโมยของนั่นแหละ
แต่พอเสียงสัญญาณดังปั๊บเนี่ยรีบถอยออกมาปีนรั้วเลย
ซึ่งตามจับตัวไม่ยากอยู่แล้วเพราะว่าจังหวะที่ทั้งลง
ถอยกลับไปเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้
เมื่อเจอสัญญาณการขโมยร้องผู้หญิงสูงวัยอยู่บ้านคนเดียว
แล้วก็ติดตั้งระบบป้องกันขโมยจากภายนอกอาคาร
ก็รอดต่อการโดนทำร้ายเพราะว่าหัวขโมยเนี่ยตกใจ
แหมชาวเน็ตเขาก็บอกว่าสัญญาณที่มันดังน่ะ
มันคงเป็นระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวแล้วพอมันมีการเคลื่อนไหว
สัญญาณก็เลยดังแบบนี้ขอให้ตำรวจตามจับตัวคนร้ายได้เร็วนะคะ
เป็นตัวอย่างให้หลายบ้านนะติดแค่กล้องไม่พอ
และอาจจะต้องติดสัญญาณดังแบบนี้ด้วยนะครับ